ว่าขโมยจักรยานคนอื่นเขานี่ก็หนักแล้วนะ
แต่ผู้ชายคนนี้พอไปขโมยจักรยานคนอื่นเข้ามาปั่น

ขี่ซาเล้งออกไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปแสดงหนังสั้น

แล้วเขาก็ไปเอาซาเล้งเลยคุณผู้ชม

แสดงหนัง ก็นี่ไง เออคืองงว่าแบบเฮ้ย พล็อตอะไรวะเนี่ย เหรอ โอ้ไม่ธรรมดาแล้วข่าวนี้
ยังไงก่อนยังไงก่อนใจเย็นค่อยไล่ค่อยไล่
เสื้อสีเหลืองผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเก้าแล้วนะคะนายวิชัยวงศุ
นามสกุลวงสุวรรณ ก็เข็นจักรยานที่ร้านค้า
ดูเวลาเท่าไหร่อะดอมตีหนึ่ง ห้าสิบ สี่เหรอ เออหลังจากนั้นนะคือเขาเอาจักรยานคนอื่นมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ตีหนึ่ง เกือบเกือบ ตีสองแล้ว
เขาก็ทิ้งจักรยานตรงนั้นเอาไว้แล้วก็ไปขึ้นเอ่อซาเล้งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอะ แล้วอ๋อ
ก็ขี่ออกไปเลย คือตอนมามาจักรยานตัวเองตอนกลับนี้ไปซาเล้ง
อื่นมาก็หนักอยู่แล้วนะ และนี่ยังมาขโมยซาเล้งต่ออีกอะคือเจ้าของร้านชำอะเขาเอาคลิปนี้ค่ะ มาแชร์ใน
เพจข่าวบ้านผือ แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภบ้านผือเลยตำรวจตามไปจับนายวิชัยได้ของกลางเนี่ย

แล้วนายวิชัยเนี่ยก็สารภาพว่า
ไอ้จักรยานคันแรกที่ผมขี่มาเนี่ยนะ
ผมไปขโมยที่ข้างโรงศรี

คือจักรยานคันแรกมันสีแดงใช่ไหม
แล้วปรากฏว่ามีคนมากระซิบข้างหู
ให้เอาจักรยานจอด ให้เอาจักรยานที่จอดไว้
เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่เขาไปหนองคายแล้ว
ได้ยินรอบแรกแล้วปั๊บก็เลยขึ้นคล่อมจักรยานเขาเลย
ปั่นออกมาปั่นมาเรื่อยถึงร้านของชำ
ร้านของชำของพี่นงนุษย์เขาเนี่ยแหละ แล้วก็เห็นว่ามีรถซาเล้งจอดอยู่อีก
หลังจากนั้นก็ขโมยนี่ซาเล้งคันนี้ออกมา
แล้วเขาบอกไงว่าในหูเขามีเสียงกระซิบ
พาออกไปจากแดนพิษวงศ์หน่อย
และให้ขี่ออกไปที่ถนนเลยนะเดี๋ยวจะพาไปเล่นหนังสั้น

เล่นเนี่ยในช่องมีช่องนึงอะ

เอาลองฟังดูพี่เบิร์ตเผื่อจะไปเล่นกับเขาด้วยค่ะ

ขโมยของขนาดให้สัมภาษณ์ยังกระซิบเลยอะ ถึงบอกไงเราก็เลยต้องกระซิบมันจะได้ได้ inner คุณผู้ชม เออ
เพราะว่าไปขโมยตอนตีหนึ่งกว่าใช่ไหม
นี่แหละหลักฐานซาเล้งแดงคันนี้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ